เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปดูวิธีการ
ในการบูรณปฏิสังขรองค์พระบรมธาตุเจดี

เพราะว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร
ก็พยายามที่จะดูแลองค์พระธาตุนี้

และที่สำคัญตรงยอดของพระธาตุ

เจ้าหน้าที่ได้ใช้เทคนิคในการเอ็กซาเรย์

ไม่ให้ยอดปรีที่เป็นทองคำนี้เป็นสนิมในอนาคต
แล้วก็เป็นการป้องกันในระยะยาวนะครับ
นี่แหละครับเทคนิควิธีการของเจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากร
โดยนายสิริชัยหวังเจริญตระกูล
ผู้เชี่ยวชาญวิทยาศาสตร์เพื่อการอนุรักษ์กรมศิลปากร
เป็นการวิเคราะห์องค์ประกอบของทองคำแบบอย่างละเอียด
เพื่อเป็นข้อมูลและแนวทางในการจัดทำแผนอนุรักษ์
และก็ป้องกันปัญหาในระยะยาว
เพื่อไม่ให้เกิดคราบที่สร้างความไม่สบายใจ
ให้กับพุทธศาสนิกชนอย่างที่ผ่านมา
เพราะว่าพุทธศาสนิกชนพอเห็นว่าเป็นคราบอะไรหรือเปล่า

ทำไมทองคำถึงกลายเป็นสีแบบนี้มีสีเปลี่ยนแปลงไป
ก็เป็นห่วงนะครับจึงให้ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบดูแล

ซึ่งสำนักศิลปากรที่ สิบสี่ นครศรีธรรมราช
แล้วก็เจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์เพื่อการอนุรักษ์กรมศิลปากร
และก็นักวิชาการภาควิชาวิศวกรรมนิวเคลียร์
คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ได้เข้าตรวจสอบด้วยวิธีทางเทคนิคชั้นสูง
ปลียอดทองคำองค์พระบรมธาตุเจดีนครศรีธรรมราช
เพื่อวิเคราะห์องค์ประกอบของทองคำ
ทั้งปรียอดองค์พระบรมธาตุเจดีหลังจากเกิดปัญหาคราบสนิมนะครับ
สำหรับการบุรณปรียอดทองคำขณะนี้
สำนักช่างสิบหมู่อยู่ระหว่างการเตรียมเจ้าหน้าที่
ผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะงานโลหะงานประณีตสิน
เตรียมอุปกรณ์แล้วก็วางแผนงานการบูรณะ
โดยจะดำเนินการแก้ปัญหาแบบเบ็ดเสร็จ
พร้อมกับการบูรณะไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ